ขโมยรถจักรยานยนต์มาดูขโมยร้านขายของชำกันต่อเลยนะคะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขานั่งทำเรื่องของบัญชีอยู่
อยู่ในร้านนั่นแหละแต่นั่งหันหลังให้หน้าร้านนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาในร้าน
แล้วก็ตะโกนถามมานะมาซื้ออะไร
มาหาคนครับอ้าวตอบมาแบบนี้เขาก็เอา
คิดว่าคงมาหาคนแล้วมาหาใครล่ะในช่วงที่คิดอยู่น่ะ
คนร้ายมาขโมยเอาถังลักษณะถังเก็บเงินเงินของร้านขายของชำ
ฉวยไปเลยแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปโอ้โหตกออกตกใจมาก
เพราะในถังนั้นมีเงินสองหมื่นบาทโอ้โห
นี่คือภาพของคนร้าย นั่น
คุณอย่าลืมนะคะการก่อเหตุทุกครั้งค่ะ
มันไม่รอดหรอกค่ะเพราะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยได้ถังไปแล้วถังสีฟ้าในมือเดินไปเลยค่ะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์ซึ่งเตรียมมาเนี่ยจอดรออยู่แบบนี้แล้วก็หลบหนีไปเลยนะคะ
ก้มต่ำหาแต่เงินลืมมองข้างบนมีกล้องอยู่
ไม่รอดนะคะแล้วก็เห็นหน้าชัดเจนแบบนี้นะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดในร้านขายของชำค่ะ
อยู่ที่ตำบลขามเท่าอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ให้ดูกันอีกรอบนะคะใครที่รู้จักจะได้แจ้งตำรวจจะได้แจ้งเบาะแสไปนะคะ
เข้ามาก่อเหตุสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นเข้ามาสวมหน้ากากอนามัย
นางคำศรีเหล่าลือชาเจ้าของร้านเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นอยู่ในร้านคนเดียวนั่งทำบัญชีอยู่หันหลังออกไปหน้าร้าน
คนร้ายเดินเข้ามาก็เลยตะโกนถามจะซื้ออะไรแต่คนร้ายตอบมาว่ามาหาคน
และหลังจากนั้นค่ะตอบปุ๊บหยิบของปั๊บ
สิ่งที่หยิบไปถังพลาสติกใส่เงินหนีออกไปเลยค่ะ
นางคำศรีบอกว่ามารู้ตัวอีกทีก็คือมีลูกค้ามาซื้อ
นี่ลูกค้าจริงนะลูกค้ามาซื้อน้ำมันแล้วก็จ่ายเงินให้
แต่เอาไหนล่ะจะทอนเงินหาถังเงินไม่เจอ
เปิดกล้องวงจรปิดโอ้ยคนเมื่อกี้ไง
ที่บอกว่ามาตามหาคนเอาถังไปแล้ว
ขณะที่หลานสาวนะคะไปสอบถามข้อมูลจากหมู่บ้านใกล้เคียงทราบว่า
มีอีกสองหมู่บ้านที่ตกเป็นเหยื่อลักษณะแบบเดียวกัน
แต่ว่าก่อเหตุเดือนที่แล้วนะคะก็เลยอยากให้ตำรวจ
จับตัวคนร้ายให้ได้หน่อยกล้องวงจรปิดมีแล้ว

ตำรวจเปิดเผยว่าเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
กระจายกำลังลงพื้นที่หาข่าวแล้ว
ใครพบเบาะแสแจ้งไปหน่อย
สพกันธรวิชัยนะคะหมายเลขค่ะ